ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้

แผ่นที่สามข้ามไปเลยรู้ไหมว่าหมายความว่าอะไรมารุโกะ

หมายความว่าข้ามเพลงที่เราร้องไม่ได้

เอาล่ะจริงอย่างที่มารุโกว่าค่ะ
ข้ามก็คือไม่ต้องร้องเพลงที่เราร้องไม่ได้
นอกจากเราไม่ต้องร้องแล้วเรายังได้เงินด้วย
ข้ามไปเลยค่ะรับเลยสองหมื่น
ดีไหมมีรายการไหนเขาใจดีขนาดนี้

มีรายการนี้ใจดีทั้งหมด
ตอนนี้นะมรโกจังกับคุณแม่เครียดพอกันเลย
คิวคุณแม่เป็นไงบ้างคุณแม่
ก็ลุ้นนะทุกวินาทีเลย ลุ้นนะคะ

เอาล่ะงั้นเราอย่ารอช้าเลยคุณป่า ครับ
นี้มูลค่าสี่หมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
กูจ้างหยุดเนอะ
เป็นไงคะมารุโกะ ร้องไม่ได้ค่ะ เอาแล้ว ต้องให้คุณแม่ตัดสินใจ ให้คุณแม่ตัดสินใจค่ะ โกจังหยุดเนาะพอละ ค่ะ เอาละครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับนี่คือเพลงเป้าหมายนะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ถ้าสู้ต่อก็มีสิทธิ์ลุ้นสี่หมื่นนะครับตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว
แต่ถ้าหยุดก็รับสองหมื่นบาทถ้าร้องผิดสองหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นนะครับ
เพราะฉะนั้นเพลงนี้ มารุโกะครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
แหม หนักแน่นมากเลยนะหยุดเนี่ยหนักแน่นมาก

ก็วันนี้นะครับน้องมารุโกก็สู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเด็กห้าขวบนะฮะ
คุณผู้ชมอาจจะลืมไปว่าดูแล้วเป็นเพลิน
อ้าวลืมไปเขาเพิ่งห้าขวบเท่านั้นเอง

เพราะฉะนั้นในเรื่องของอารมณ์อาจจะมีแปรปวนบ้าง

เอาละครับ วันนี้ครอบครัวน้องมารุโกจัง
ก็รับเงินจากรายการของเราไปเป็นทุนสู้ชีวิตนะครับ

มาทำอะไรที่นี่คะ
มาหาเงินให้พี่ปะปายค่ะ
เขาชอบเขาเห็นมีแต่เด็กมากันแล้ว

ไปหาตังค์รักษาขาพี่เขาก็ว่า
ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของ

เอาไปรักษาขาพี่อาใบดีไหม

มารุโกจังคนนี้นะครับคุณผู้ชม
ก็เป็นคนสุดท้าย
ปิดซีซั่นของนักสู้รุ่นจิ๋วในรอบนี้ค่ะ

ก็ครั้งหน้าเราจะกลับมาพบกับนักสู้ชีวิตนะคะแบบรุ่นใหญ่กันบ้าง
แต่เรื่องราวความสู้ชีวิตนะคะยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะคุณป่า

ก็ติดตามกันได้นะครับตอนนี้นะฮะ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
คราวหน้านะครับเป็นผู้ใหญ่กันบ้างนะครับ
ก็อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตหลังเคารพทงชาติแล้ว

นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับวันนี้ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะมี
ลูกหนึ่งคน ชื่อน้องใหม่ตอนนี้ลูกอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ใหม่ก็ไปเล่นดนตรีกับเพื่อน เวลาเขา

องปีที่แล้วอะค่ะใหม่ประสบอุบัติเหตุ
สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ที่ไหนขนาดสองร้อยยังหายากเลยค่ะ
เพราะว่าเงินก็จะไม่มีให้ลูกกินแล้วค่ะ
อยากได้เงินมาดูแลลูกมารักษาลูกให้หายค่ะ